เอาละครับข่าวแรกของเราวัน นี้มี ค่ะ

หลายคนยินดียินงามกันเหลือเกิน

หลายคนก็แฮปปี้ด้วยดีใจด้วย
แต่ก็มีอีกหลายคนเหมือนกันคุณผู้ชม

อเธอจะมาคบสามปีได้ยังไง

เธอยังคบกับใครอยู่คิมเธอพูดมา

ไม่ได้โมโหนี่อินอินอินเล่าแบบความ feeling feeling ย้อนไปสามปีที่แล้ว นึกว่าโมโห
คิมคบกับใครคิมคบกับ
คุณเจษนัทพงศ์คุณเจษเป็นใคร

กันประมาณนั้นแต่เขาบอกว่า
เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยคิมเองยังไม่ได้

แล้วอย่างนั้นคิมจะมาครบรอบกับ
อย่างนี้แสดงว่าคิมครบซ้อนแล้วสิคืออันนี้คือ
ตั้งข้อสังเกตนะคุณผู้ชมเขาว่ากันอย่างนั้น
เขาบอกตุลาปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะออกมาประกาศ

ก็มีข้อความประมาณแนวตัดเพาะอยู่เหมือนกัน
ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะ
ส่วนงานนี้ค่ะสาวคิมเขาขอใช้ความแบ๊วเข้าสู้เหมือนกัน

แบ๊วสตอเบอรี่ใช่ไหมแบ๊วเข้าสู้โคนันนักสืบในโลกออนไลน์ทั้งหลายคุณผู้ชม
เพียงสั้นว่าเรื่องนี้มันผ่านไปนานแล้วนะ

ซึ่งปัจจุบันคิมเองกับหมาก็แฮปปี้ดีอยู่แล้ว
ไปฟังคิมจริงหรือเปล่าสามปีมันใช่ไหมคิม
อันนี้คือกำลังจะเข้าปีที่สาม
ใช่ที่เรามีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ
มันก็เป็นวันที่เป็นวันพิเศษก็ว่าได้ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นวันครบรอบไหม
เป๊ะคิมเองก็จำไม่ได้พี่เขาก็จำไม่ได้
ก็มีลูกโป่งอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
ห้อยด้วยรูปภาพเรา รูปภาพที่เขาไม่ค่อยส่งให้อะไรอย่างนี้
อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขไปกับเราด้วยอย่างนี้
ไม่ต้องจับผิดอะไรมากมายไม่มีอะไร
เอาจริงนะคือเราไม่อยากพูดถึงแล้ว
เพราะว่ามันก็จบไปนานมากแล้วพี่แล้วก็
อืมเขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพนับถือนะ
ก็เลยให้มันจบไปดีกว่าแต่ว่าถ้าถามว่า
ซ้อนไหมไม่มีทาง
ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้ครบซ้อน
ขอโทษทีค่ะ มาว่าให้มันเชื่อมโยง เต้นพรานบุญให้หน่อย ถ้าไม่เต้นจะเลิกดูบันเทิงไทยรัฐ

เขาโปรยไว้ว่าจะให้ ข่าวโซเชียล
มันมีน้องคนนึงดังมาจากการเต้นเนี่ยท่าพานบุญดิฉันคนใต้ไม่เสียชื่อ
คนใต้เด็ดขาด น้องเน่งน้องแกระน้องเน่งน้อง

ดูนะคะ ทำให้ดูแล้วนะ